คือมีคลิปที่เขาเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับ
คนที่อยู่บนรถยนต์ก็ถ่ายภาพไป
มีคนขี่จักรยานยนต์เป็นผู้หญิงนะฮะ มอไซค
ไล่ตามหลังมาแล้วก็ตะโกนด่าใหญ่เลย

มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ

นี่ฮะคือคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยบอกเอาละ
ผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้อะ

ขี่จักรยานยนต์มานี่เกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา

วกกันน็อกก็ไม่ใส่กันเลยนะเนี่ยนะฮะ
โพสต์เอาไว้นะครับอ่าเป็นภาพอย่างที่เห็นแล้วครับ
น้องสองคนเด็กนักเรียนนะฮะสะพายกระเป๋าซ้อนท้ายผู้หญิงมานะครับ
ระหว่างทางไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคนที่ถ่ายคลิป นะก็นี่ฮะคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็
ตอบโต้โต้ตอบกันอย่างแบบดุเด็ดเผ็ดมัน ท้าทายไปเจอที่โรงพักด้วย
แต่หลายคนก็อดเป็นห่วงเด็กไม่ได้
เราตามเรื่องนี้ไปเนี่ยเอาคุยกับทางฝั่งเจ้าของคลิปก่อนนะ
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่บนรถยนต์นะครับ
คุณธัญนันอายุยี่สิบหกปีนี่ฮะ
คุณธัญนันบอกว่าอย่างนี้ขอเล่าให้ฟังหน่อยนะ
คือเธอกับหญิงสาวคนที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ความจริงเป็นญาติกันนะฮะบ้านอยู่ติดกันเลยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุในคลิปมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
คือมันก็เรื้อรังมานานเรียกได้ว่าทะเลาะกันเรื่อยมา
ที่เจอกันในคลิปคือยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นสุนัขของเธอที่ชื่ออ๊อกกี้
ออกกี้เนี่ยมันไปฉี่หน้าบ้าน
ไม่ใช่หน้าบ้านผู้หญิงคนที่ขี่จักรยานยนต์นะ
หน้าบ้านเธอเองนี่แหละนี่ออก กี้เห็นไหมอ่าออกกี้ อา
มันจะผอมหน่อยมันป่วยอยู่ค่ะถามว่าแล้วมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนั่นน่ะสิ
คือเขาเป็นเครือยาศกันบ้านอยู่ติดกัน
คนขี่จักรยานยนต์เหมือนกับเขาก็มาเตือนว่าแม่สูนกสูนักอะ
หน้าบ้านใครก็ไม่รู้แต่มันเป็นหน้าบ้านถนนทางสาธารณะหรือเปล่า
ยังไงก็ดูแลให้ไปฉี่ในบ้านหน่อยได้ไหมทีนี้ก็เลยเป็นปัญหากัน
ทางคุณธัญนันบอกว่าเหมือนกับเขาไม่พอใจถึงขั้นแบบโอ้โหมาต่อว่าด่าทอสารพัด
ว่ายังไงนะคะ นี่ เห็นไหม นี่ตอนนี้นะฮะ เมื่อกี้คุณพี่ว่าอะไรนะ
มีตามไปเอาร่งเอาเรื่องถึงโรงพยาบาล ไปเขียนใบร้องเรียน กำลังมาแล้วเนี่ยหนู
นี่ ใช่ใช่
เหมือนกับเธอทำงานที่โรงพยาบาลหรือยังไงนี่แหละค่ะนี่นะฮะ
คือที่โรงพยาบาลเนี่ยนี่เห็นไหม
หาว่าคุณธัญนันเนี่ยไปเดินชนเขา
คุณธัญนันก็เลยบอกนี่ไปขอคลิปมานะเนี่ยดูซิตกลง
ใครเดินชนใครคนเสื้อฟ้าคือคนที่ขี่จักรยานยนต์นะฮะ
คุณธัญนันนี่นี่ชุดนี้ชุดสีนี่ดำนี่ฮะ
เธอก็เลยไปแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทำให้ผู้หญิงคนขี่จักรยานยนต์ไม่พอใจ
แล้วก็เลยเกิดเหตุตามคลิปนั่นแหละ
คือไปเจอกันบนถนนกลางทางพอดีเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
นี่ฮะ จนทุกวันนี้เนี่ยเธอบอกเธอแทบอยู่บ้านไม่ได้
ต้องย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่ชั่วคราวก่อน
เพราะกลัวจะถูกทำร้ายเนื่องจากบ้านเนี่ยอยู่ติดกันเลยอยู่ใกล้กันเลย
ตลอดทางเลยก็คือแบบเขาตีคู่มาแล้วเขาก็จะกระชากให้เราแบบลงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ท้าให้เราลงมาด้วยแล้วเขาก็ด่าด่า
จนไปถึงหน้าที่ทำงานหนูหนูจะเลี้ยวเข้าแต่ว่าเขาอะ กันเอาไว้
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ด่าบอกว่าแบบมึงลงมาสิอะไรอย่างเงี้ย

หนูก็เลยบอกว่าสิบโมงค่ะพี่ตำรวจนัดสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ถีบพอเขาถีบเสร็จแล้วอะค่ะ
ถีบประมาณสองถึงสามครั้งหนูก็คือทำงานไม่ได้แล้ว
หนูก็เลยตะโกนว่ารอปภคือแบบพี่คะเรียกรอปภให้หนูหน่อยหนูเข้าทำงานไม่ได้
หลังจากนั้นเขาก็ไปที่โรงพยาบาลอีกแล้วเขาก็แบบ ไปแบบวัดความดันอยู่
เขาก็ด่าอีแพทยาแล้ววันอังคารอะหนูใส่เสื้อแดงชุดแดง
เขาก็บอกว่าอีชุดแดงเนี่ยมันแพทย์สยามันนั่นมันนี่
คือด่าทั่วโรงพยาบาลนะคะด่าหนูทั่วโรงพยาบาลเลย
ทีนี้ลูกเขาอะค่ะก็เดินมาชนหนู เดินมาชนในที่ที่โรงพยาบาลเลย
ในระหว่างที่หนูทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนวันอังคารอะหนูก็เลยโทรบอกพ่อกับแม่
กับแม่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเราก็เลยต้องย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้
อันนี้ในฝั่งของเจ้าของคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ทางฝั่งของผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ยฮะ
คือพอเขาเผยแพร่คลิปนี้ไปทางโลกออนไลน์ด้วยใช่ไหม

บอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะคอมเมนต์ชี้แจงเอาไว้
บอกว่าทางคนถ่ายคลิปเนี่ยพูดเอาดีเข้าตัว
เวลาที่ฝั่งนั้นเขาด่าฝั่งเธอนี่ก็มีไม่เห็นเอาคลิปมาออกบ้าง
มีแต่มายั่วให้เธอด่าแล้วอัดคลิปเอาไว้แล้วไปเผยแพร่
ซึ่งทางฝั่งเธอจะแจ้งความกลับเหมือนกัน
กรณีเอาคลิปไปเผยแพร่แบบนี้มันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ
ส่วนเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลที่หาว่าแบบไปเดินชงเดินชน
เธอบอกเธอพาแม่ไปหาหมอ จังหวะเดินชนมันแหมมัน จังหวะมันชนกันแค่นี้
ทำร้ายร่างกายตรงไหนมีแผลตรงไหน
แต่เพื่อฟังทั้งสองฝั่งผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตามหาเธอจนเจอ
คุณเปิ้ลนี่คุณเปิ้ลอายุสามสิบปี
คุณเปิ้ลบอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำไปยอมรับว่า เกิดจากไม่พอใจที่ฝั่งของธัญนันเนี่ย
มาด่าทางฝั่งแม่ของเธอแบบเสียหายก่อน
หลังจากที่แม่เธอไปเตือน เรื่องให้หมาเนี่ย มาอึมาฉี่อยู่แถวหน้าบ้าน
ซึ่งแหมมันก็เป็นทางที่เขาก็ต้องต้องใช้ต้องเจอต้องเจอกัน
จะเป็นหน้าบ้านใครก็ไม่รู้แต่มันก็ไม่ควรจะหน้าบ้านขนาดนี้
ก็เลยไปเตือนบอกว่าเอออย่ามาทำแบบนี้
ส่วนวันเกิดเหตุตามคลิปนี้ มันไปเจอกันบังเอิญบนถนน
เธอกำลังขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกสาวกับลูกชายไปโรงเรียน
ด้วยความโมโหเห็นรถเขา เธอยอมรับเธอก็ขี่ไปตามประกบ
เพื่อจะสอบถามว่าทำไมแบบโอ้โหต้องแบบมาชอบยืนถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้าน
ถ่ายฝั่งตัวเองที่ด่าฝั่งนี้บ้างสิ ไม่ใช่มายั่วยุให้ฝั่งนี้ด่าแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วเอาไปต่อว่าต่อขาน
คือเอาตัวเองดีอะก็ตั้งคลิปด่า เหมือนเหมือนหนูเป็นเป็นภาษาแบบ
คนบ้านนะแม่ค้าก็ด่าทุกอย่างคำด่า
หนูก็บอกตำรวจแล้ว มันไม่รับประกันคือว่าหนูก็ไม่ได้ยอมไงคือว่าหนูไม่ยอมอยู่แล้วอะ คือ เอะอะอ้างว่าหนูจะไปทำร้ายไปตียังไม่ได้ทำยังไม่ได้แตะถ้าไปทำหรือตบหรือข่วนเลยสักนิด

ฝั่งเธอก็จะแจ้งความเหมือนกัน

เอาภาพเธอเนี่ยไปเผยแพร่ทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วยังมาต่อว่ามาด่าทอแม่ของเธออีก

ยินยอมไม่เจรจาด้วย
ต่อให้เป็นญาติอยู่บ้านใกล้กันก็ตาม

ใช่ค่ะคือมันไม่ใช่ว่าย้ายหนีกันได้ง่ายนะคะ